เรื่องของเอ็มนี่แหละโอ้โหยิ่งสาวไปนอกจากตัวละครที่เพิ่มขึ้น
ความอมหิตเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง
ใช่ฮะยังต้องตามอยู่ต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่านายเอ็มไม่เปิดปากรับสารภาพใดทั้งสิ้น
ปฏิเสธทุกสิ่งนะครับแต่ตำรวจก็ต้องตรวจแล้วก็พบหลักฐานที่ชัดเจน
และล่าสุดนะฮะตำรวจยืนยันผลตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กสองศพที่ถูกนำมาทิ้งไว้
แล้วก็ไปขุดพบกระดูกปรากฏว่าผลออกมาในเบื้องต้นแล้วนะครับ
พบว่าตรงกับ ดี เอ็น เอ ของนายเอ็มแสดงว่านายเอ็มเป็นพ่อ
แล้วก็ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของนางเจษดาซึ่งเป็นแม่นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเลยนะครับวันนี้พลตำรวจตรีวาธีอัศวุฒิมางกูลนะครับ
ผู้บังคับการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีพ่อฆ่าโบกปูนลูกสองขวบ
แล้วก็ทำร้ายลูกอีกสี่คนซึ่งเป็นเด็กผู้ชายจนเสียชีวิตนะครับ
บอกว่าแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ยืนยันแล้วนะฮะว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ร่างทารกสองราย
ที่ถูกนำมาทิ้งในพื้นที่เขตบางซื่อกรุงเทพ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือเด็กชายศักดา
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือเด็กชายธีรภาพ
ตรงกับนายเอ็มส่องศักดิ์แล้วก็นางเจษดา
ซึ่งถือว่าเป็นพ่อและแม่ของเด็กทั้งสองนะครับ
ส่วนผลรายงานอย่างเป็นทางการจะออกมาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ส่วนผลการตรวจชิ้นส่วนกระดูกที่พบริมถนนผลโยธิน
ใกล้ปากซอยผลโยธินห้าสิบหกนะครับ
ซึ่งขุดพบสองวันนะฮะ
วันที่ทำการขุดนะฮะนี่วันแรกที่ได้มาสองชิ้น
แล้วก็เมื่อวานได้อีกหลายชิ้นนะครับ
เพราะว่ามีการฝังไว้ใกล้กับสารพระภูมิ
และตามคำบอกกล่าวตามคำสาภาพของนางเจษดาบอกว่า
ที่ไปฝังไว้ใกล้สารพระภูมิเพราะว่าอยากให้พระภูมิเจ้าที่เนี่ย
ดูแลรักษาวิญญาณของลูกนะฮะ
ปรากฏว่ากระดูกที่ตรวจพบเนี่ยนะครับ
ว่าจะทราบผลในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
ขณะที่ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการ
ตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ในพื้นที่สนสายไหมเอามาประกอบกันก่อนนะครับ
พนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาเปลี่ยนข้อหา
จากทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นอะไรรู้ไหมฮะร่วมกันฆ่าผู้อื่นนั่นหมายถึงใครร่วมกับใคร
ก็คือนายเอ็มกับนางสาวเจษดา
วันนี้ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาฐานร่วมกันซ่อนเร้นทำลาย
และอำพลางศพไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้
ทั้งนี้เมื่อผู้สิทธิ์ข่าวถามนะครับว่าจะเข้าข่ายพฤติการฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่
พลตำรวจตรีธีรเดชนะฮะระบุว่ายังคงต้องรอผลตรวจดีเอ็นเอ
ทั้งสี่ศพของเด็กทารกให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ
ถึงจะระบุได้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องปีต่อปีหรือไม่นะครับ
ทีนี้จากกรุงเทพเราต้องตัดภาพไปดูที่กำแพงเพชรหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้มันมีความคืบหน้า
มันมีความเคลื่อนไหวอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเชิญตัวแม่รวมถึงครอบครัวของจุ๋ม
จุ๋มเนี่ยคือเมียคนล่าสุดของนายเอ็มนะ
ไม่กล้าบอกว่าสรุปคือเมียคนที่เท่าไหร่
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีจำนวนเมียเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าจุ๋มก็เป็นแม่ของเด็กหญิงสองขวบ
ที่ถูกฆ่าโบกปูนนะฮะ น้องโมเดลเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกตัวมา

ประเด็นอีกอันหนึ่งด้วยน้องมายมิ้นท์ที่บอกว่าเด็กสี่ขวบ
แล้วตาบอดปากแหว่งเนี่ยสรุปยังไง
เพราะเมื่อวานนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ก็ยืนยันตอนน้องเกิดมาปากไม่ได้แหว่งน้องปกติ
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสักเก้าโมงกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ชุดสืบตำรวจนครบาลแล้วก็ชุดสืบสภปางมะค่าที่กำแพงเพชรเนี่ย
เชิญแม่ของจุ๋มเชิญน้าสาวแล้วก็เชิญหลานของจุ๋ม
รวมถึงน้องเอเราเรียกอย่างนี้ละกันค่ะ
น้องเออายุสิบสามปีเอามาสอบปากคำเพิ่มเติม
เกี่ยวกับพฤติการของเอ็มและจุ๋มเพราะว่าอะไร
เมื่อก่อนนะตอนที่จุ๋มคลอดลูกคุณยายยายลำดวนแม่จุ๋มนี่แหละ
เป็นคนเลี้ยงลูกให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เอ็มก็เอาลูกไปเลี้ยงเองแล้วก็จากการสอบปากคำ
การยืนยันเรื่องสภาพร่างกายของน้องมายมิ้นวัยสี่ขวบ

เอาไปโพสต์ในโซเชียลบอกว่าชื่อน้องน้ำตาลสามขวบ
แหว่งตาบอดเป็นโรคหัวใจ
พิการแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนในโซเชียลนะฮะ

ยายบอกแบบนี้บอกว่าแรกเริ่มตอนที่คลอดออกมาเนี่ยนะ
ร่างกายคือตำรวจอยากรู้แหละ

สรุปคือตอนเด็กคลอดออกมาปกติไหม

แล้วน้องเอน่ะเด็กวัยสิบสามปี
เอามาสอบปากคำในฐานะพยานในที่เกิดเหตุ

ให้ให้น้องไปช่วยขุดหลุม
ขุดหลุมเสาบริเวณใกล้เคียงแล้วก็ไปซื้อของมา
เป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองคน
กำลังโบกปูนทับร่างของน้องโมเดล
แล้ว อย่างหนึ่งนะที่เขาถามจากน้องเอนั่นน่ะ
วัยสิบสามเขาบอกว่าท่าทางของของเอ็มแปลก
คือเหมือนกับว่าหัวเราะพูดคนเดียว
แล้วน้องบอกว่าเหมือนกับสะใจในสิ่งที่ทำ
ทีนี้มีการบอกให้น้องไปอะไรนะเด็ดต้นสะดาวเอามาปักไว้

ใช่ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือการทำพิธีสะกดวิญญาณหรืออะไรหรือเปล่า
อันนี้คือเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะน้องเอก็ได้มาให้ปากคำ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังต่อเนื่องกันที่เรื่องของในเอ็มเนี่ยแหละค่ะ
พ่อใจร้ายคนนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่า
คือเมื่อวานในเอ็มเนี่ยเขาก็รับสารภาพ ครับ
รับสารภาพว่าลูกที่ตายไปเนี่ยเขาลงมือฆ่าแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ย้ำนะจุดเริ่มต้นมาจากน้องโมเดลถูกไหมคะ
แล้วก็ตามมาซึ่งนำมาซึ่งความสะเทือนใจว่ามันมีอีกหลายศพเลย

แต่กลายเป็นว่าเจ้าตัวบอกว่าเขาลงมือฆ่าแค่สามเท่านั้นลูกเขาสามคนค่ะ
ส่วนอีกสองศพนั้นไม่ได้ฆ่าแต่ว่าเด็กป่วยตายเอง
ในเอ็มก็รับสารภาพกับตำรวจหลังจากที่ถูกสอบปากคำเครียดนะคะ
โดยทางด้านรายแรกที่ในเอ็มรับสารภาพก็คือน้องศักดิ์
คนนี้เป็นลูกของนายเอ็มกับนางสาวเจษดาก็คือนางสาวเจนนะคะ
ชื่อเล่นของนางสาวเจษดานะโดยน้องศักดิ์เนี่ยเกิดสิบหกมีนาคมปีห้าหก
เสียชีวิตเดือนตุลาคมปีห้าหกค่ะ
ซึ่งก็อายุของน้องได้ประมาณสักเจ็ดเดือน
คำรับสาภาพต่างนะคุณก็คือพฤติการในการทำร้ายลูกจนเสียชีวิต
โอ้โห สิ่งที่เขาทำคุณผู้ชมดูตามหน้าจอ อ่า
เขาบอกเขาเอามือตีที่ท้องของน้อง สองถึงสาม ครั้ง
น้องเนี่ยมีอาการชักขึ้นมาแล้วน้องก็เสียชีวิต
ก่อนที่เขาจะนำร่างของน้องไปทิ้งไว้
ที่บริเวณด้านหลังของสวนจตุจักรนะคะ
แล้วมีคนเนี่ยไปพบศพวันที่สิบตุลาคมในปีเดียวกันห้าหกนั่นแหละค่ะ
โดยรายที่สองชื่อน้องที
น้องทีเนี่ยเป็นลูกชายของเอ็มกับนางสาวเจนอีกเหมือนกัน
แล้วก็โหคนนี้นี่เล็กมากเลยคุณบุ๊คน้ำแข็ง
อายุนะคะคือเพียงแค่สิบสองวันเท่านั้น
เพราะอะไรถ้าย้อนกลับไปไปดูตามประวัติน้องทีเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี ห้าเจ็ด
แต่คนที่เป็นพนักงานเก็บขยะซึ่งก็คือป้าเล็กไปเจอเนี่ย
ที่เดียวกันกับตัวน้องศักดิ์เลยตรงบริเวณสวนจตุจักร
โดยศพนี้ไปเจอวันที่สิบสองพฤศจิกายน
พอนับไปนับมาเกิดสามสิบเอ็ดตุลาแล้วเจอศพสิบสอง
แสดงว่าน้องมีอายุยังไม่ถึงเดือนเลยและยังไม่ถึงครึ่งเดือนด้วยซ้ำนะคะ
ในเอ็มรับสารภาพน้องทีเนี่ยร้อง
ร้องไห้มากก็เลยเอามือตบตีไปที่ลำตัวกับท้อง
บอกว่าทำด้วยความแรงไม่ต่ำกว่าหกครั้ง
น้องยังร้องไม่เลิกสุดท้ายเอาไปขังไว้ในตู้ทีวีค่ะ

แล้วก็อย่างที่บอกเอาร่างของเด็กไปทิ้งไว้ที่สวนจตุจักรที่เดียวกับน้องศักดิ์คนแรกค่ะ
รายที่สามค่ะซึ่งรายนี้ก็คือน้องโมเดลวัยสองขวบนะคะ ครับ
ลูกสาวของนายเอ็มกับนางจุ๋มเมียอีกคนนึงนั่นแหละ
ซึ่งก็เป็นคนที่คือน้องโมเดลเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของคดีนี้เลยก็ว่าได้
ซึ่งน้องโมเดลเนี่ยเสียชีวิตนะคะก็คือตอนอายุสองขวบ
เอ็มบอกว่าพฤติการของเขาที่เขาทำกับน้องใบเดียวคือเอามือตีไปที่ท้องเหมือนกันเลย
แล้วน้องก็เริ่มมีอาการป่วยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วเขาก็เอาร่างไปโบกปูนอำพางคดีที่กำแพงเพชรนั่นแหละค่ะ
นี่ครับตอนที่เขาพูดกับนักข่าวนักข่าวก็ถามว่าได้ฆ่าเด็กทารกทั้งหมดไหม
ซึ่งหมายถึงห้าศพห้าคนนะฮะนายเอ็มตอบมาแบบนี้
ผมไม่ได้ทำทั้งหมด ผมไม่ได้ทำทั้งหมด
ต้องแปลความไงไม่ได้ทำทั้งหมดคือไม่ได้ทำห้าคนหรือว่าไม่ได้ทำเลยสักคนมันก็ไม่ใช่
หรือว่ามีคนอื่นทำให้เด็กทารกตายอีกหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำเข้ม
ที่บอกว่าเขาไม่ได้ทำทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพราะว่าการรับสาภาพของเขา
คือเขาบอกว่าเขาทำร้ายลูกเนี่ยสามคนจนเสียชีวิตแต่อีกสองคน
อีกสองคนเขาบอกว่าลูกป่วยเอง
ใช่ซึ่งสองคนที่พูดถึงเนี่ยที่ป่วยเนี่ยนะคะก็คือมีน้องธนา
เสียชีวิตในวัยสองเดือนปีห้าเก้าเขาบอกว่าน้องคนนี้ป่วยออดแอดมีแผล
แต่ทีนี้เกิดจากการตรวจเนี่ยคือมันมีแผลเป็นลักษณะแผลที่ศีรษะ
ลักษณะการเสียดสีกับที่นอนแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือศีรษะของลูก
เสียสีกับที่นอนจนเสียชีวิตแล้วก็เลยตัดสินใจเอาร่างเนี่ยไปทิ้งที่ศาลตายาย
ในพื้นที่ของสนสายไหมนั่นแหละค่ะส่วนอีกคนนึงค่ะปีหกหนึ่ง
นี่ก็เสียชีวิตในวัยสองเดือนน้องนัทนะคะคนนี้เขาก็บอกว่าเสียชีวิตจากน้ำมือ
ของคนเป็นแม่ก็คือนางสาวเจนใช้ผ้าอุดปากจนเด็กมีอาการชัก
แล้วขังไว้ในตู้วางทีวีจนกระทั่งน้องป่วยแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็เลยเอาร่างของน้องไปทิ้งที่บริเวณจุดเดียวกับน้องธนาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วตัวนางเสาเจนเนี่ยก็มีการรับสารภาพแบบนี้ด้วยนะคะว่า
ที่เขาทำลงไปเนี่ยอย่างที่ตัวในเอ็มบอกเนี่ยเพราะเขาต้องการปกป้อง
ไม่ให้ในเอ็มเป็นคนลงมือทำร้ายลูกเอง
นี่คำให้การของนางสาวเจษดาด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้พบว่านายเอ็มมักจะตัดเพาะกับชีวิต
ว่าเขาประสบเจอกับชะตากรรมที่ลำบากหางานทำก็ไม่ได้
เพราะมีประวัติแล้วก็มีอาการป่วยทางจิต
นี่คือสิ่งที่เขาอ้างไว้ตลอดนะครับ
บางครั้งลูกก็ร้องเพราะความหิว
แต่เขาไม่มีเงินไปซื้อนมซื้ออาหาร
แล้วก็ยิ่งเกลียดเสียงร้องของเด็กเป็นอย่างมาก

พฤติกรรมการทำร้ายร่างกายลูกก็ทำร้ายหนัก

พอเด็กร้องก็ยิ่งทำร้ายหนักเลยนะครับ

เด็กหญิงซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของนายเอ็ม
กับนางสาวเจษดารอดชีวิตมาได้เพราะอะไร
เพราะตอนเด็กเอาไปให้พ่อตาเลี้ยง

น้องวิเอาไปให้พ่อตาเลี้ยงตอนเด็ก
นายเอ็มก็เลยไม่รำคาญกับเสียงร้อง
เอากลับมาเลี้ยงเองตอนที่น้องวิโตขึ้นมาแล้ว
ก็เลยไม่ร้องไห้ก็เลยรอดพ้นจากเงื้อมมือของนายเอ็ม
ค่ะทีนี้ทางด้านของผู้บังคับการสอบสู่สืบสวนนะคะ
สอบสวนตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีค่ะ
ท่านก็บอกแบบนี้ว่าในเอ็มกับนางเสาเจนเนี่ย

เพราะว่านำไปค้นตรงจุดทิ้งศพ
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ

ที่ไปอ้างว่าตีที่ท้องจนน้องเริ่มป่วย
แต่ทำไมรายงานของแพทย์กลับแจ้งว่าแบบนี้
กระโหลกศีรษะของน้องแล้วก็ซี่โครงของเด็กเนี่ยร้าว
กระดูกสองชิ้นที่เจอค่ะในถุงดำ
ที่ถูกฝังแถวย่านสายไหมก่อนหน้านี้

ตอนแรกเลยเขาบอกว่านำไปให้ในเอ็มดูแล้ว
ก็จำได้ซึ่งเขาจำถุงดำแล้วก็ถุงขาว
ใส่เด็กได้นั่นเองสุดท้ายก็เลยต้องจำนวนต่อหลักฐาน
แล้วก็ยอมรับนั่นแหละว่าเขาลงมือฆ่าเด็กจริงค่ะ ครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนประวัติของนายเอ็มนะครับ
ปรากฏว่านักข่าวก็ไปสอบถามจากทั้งผู้เป็นญาตินะ
สอบถามจากทั้งเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของนายเอ็มด้วยนะครับ
ก็เปิดเผยถึงพฤติกรรมต่างของนายเอ็มตั้งแต่เด็กด้วย
ใช่ค่ะบอกว่าเป็นคนที่โมโหร้ายอารมณ์ร้อน
แต่หลายคนก็โยงไปจนถึงการเลี้ยงดูนะ
ที่แม่ของเอ็มเลี้ยงดูเอ็มมาเพราะว่าคนให้ข้อมูลเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าเมื่อก่อนตอนที่เอ็มเด็กเวลาแม่ไม่พอใจแม่โมโหอะไร
แม่ก็จะเหวี่ยงเอ็มเหวี่ยงไปแบบนี้
นี่เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เอ็มมาทำกับเมียกับลูกหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะเพื่อนรุ่นพี่ของนายเอ็ม
ก็คือนายวีรศักดิ์หรือว่านายกงนะฮะ
เล่าบอกว่าเอ็มเป็นคนใจร้อนมีนิสัยก้าวร้าวมาตั้งแต่เด็กนะครับ
เชื่อว่าน่าจะซึมซับมาจากความรุนแรงในครอบครัว

สมัยเด็กแม่ของเอ็มมักจะเลี้ยงดูเอ็มด้วยความรุนแรง
แล้วแม่จับเครื่องทิ้งไปไกลเลย
หมายถึงว่าจับตัวของเอ็มเนี่ยทั้งเหวี่ยงทั้งเครื่องนะครับ
พอเข้าโรงเรียนตอนเด็กหมายถึงตอนที่อยู่ปฐมนะ
ก็ยังดีนะคุณเอ็มเนี่ยยังพอจะเป็นคนดีอยู่นะครับ

แต่พอเริ่มโตขึ้นเรื่อย
ชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาสกับเพื่อนอยู่บ่อยครั้ง
แม้กระทั่งครูอาจารย์ก็ไม่เว้นคุณ

ท้าตีท้าต่อยกับครูเลยคุณ
ท้าตีท้าต่อยท้าเตะกับครูเป็นประจำนะฮะ
ฟังเสียงของเพื่อนรุ่นพี่ของนายเอ็มนะครับ

แล้วก็เห็นว่าแม่ของเอ็มมาก่อนนะครับเอ็มนะ
ถ้าแม่เขาโกรธเขาจะจับเอ็มนี่คือเครื่องเลย

ผมว่าน่าจะมาจากเรื่องนั้นนะดั้งเดิมนะคือเป็นเก็บกฎมาตั้งแต่เด็ก

ไม่พอใจครูก็เหมือนจะหาเรื่องท้าต่อยตีครูนะ
อยู่ทั่วประเทศนะดูทางออนไลน์นะ
แล้วก็ตอนหลังกงก็บอกแบบนี้
บอกว่าพอเอ็มอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่

แต่ทราบข่าวในทางที่ไม่ดีของเอ็มตลอดนะครับ

สาเหตุหนึ่งก็เพราะพ่อไล่ออกจากบ้านเหมือนกันนะครับ
ส่วนนายสาโรธเพื่อนบ้านของนายเอ็มที่จังหวัดตรังนะฮะ
ก็เป็นอีกคนที่บอกว่านายเอ็มมีนิสัยก้าวร้าวมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เชื่อว่าพฤติกรรมทำร้ายลูกเมียของนายเอ็ม
ไม่ได้เกิดจากยาเสพติดหรือเล่นคุณสัยหรืออาการทางจิต
แต่อย่างไรนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นการซึมซับ
มาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กที่นายเอ็มถูกแม่ลงโทษนะครับ
วกกับตอนเด็กนายเอ็มก็จะถูกยายตามใจ
เพราะเป็นลูกชายคนโตของบ้านหรือว่าเป็นหลานคนโตเนี่ยนะฮะ
เป็นหลานชายคนแรกของครอบครัวจะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้
ซึ่งยายก็จะหาให้ทุกอย่างทำให้พอโตขึ้นก็กลายเป็นคนเอาแต่ใจ
แล้วก็มีนิสัยก้าวร้าวนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าวันก่อนอะ
ที่พหลโยธิน สี่สิบแปด แล้วเจอแล้วนะมีดสามเล่ม
แล้วมีดมีรอยการลนไฟใช่ไหมรวมถึงแผลตรงต้นแขนของดาก็มีรอยแบบเหมือนกับโดนมีดอะ

ดาก็คือนางสาวเจษดาหรือว่าชื่อเล่นที่ปัจจุบันอาจจะเรียกได้อีกชื่อหนึ่ง
ก็คือเจนเพราะว่าชื่อตอนนี้มันต้องมีการเช็คให้ชัดเจน
ตกลงชื่ออะไรกันแน่นะครับก็คือนางสาวเจษดาดาหรือว่าเจน
คือตอนนี้ชื่อมันมากขึ้นตัวละครมันเยอะขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
เพราะว่าเอาดิฉันก็ไม่กล้าบอกว่าเมียคนที่สอง
หลังจากที่คุณบอกว่างอกเมียเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้ไปตรวจห้องไปค้นห้องของนางสาวเจษดา
ปรากฏว่าเขาเจอเจอหลักฐานต่างเพิ่มเติม
แล้วเจอรูปภาพเหมือนกับเป็นภาพเด็กวาดวาดเป็นการ์ตูนกล้างปลา
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมมีหัวกลมแล้วขีดลงมาแบบนี้ค่ะ
แต่เป็นหน้าเด็กร้องไห้เป็นหน้าคนร้องไห้
แล้วเจอจดหมายสี่แผ่น
เดี๋ยวจะให้ฟังรายละเอียดในจดหมาย
ดูสิเขาเขียนระบายความรู้สึกเจษดาคงจะเขียนแหละค่ะ
แล้วก็เหมือนกับโดนในเอ็มทำร้ายร่างกายก็เลยเขียนระบายออกมา
อันนี้เขียนเกี่ยวกับเธอกับเอ็มนะ

บอกว่าเหตุการณ์วันนี้มันทำให้เราเข้าใจแล้วว่า
เขาไม่ได้อยากใช้ชีวิตอยู่กับเราเลย
เขาถึงทำกับเราได้ขนาดนี้เราเกือบตาย
ตัวชามือชาแขนชาเหมือนคนเป็นตะคริวไปทั้งตัว
เขาไม่เคยรักไม่เคยสงสารเราเลยจริง

ส่วนอีกแผ่นหนึ่งอ่านไปก็ขนลุกไป
นี่คือโดนบังคับให้เขียนใช่ไหม
คุณผู้ชมฟังนะอีกแผ่นนึงน่ะ
เขียนข้อความเอาไว้บอกข้าพเจ้านางสาวเจษดา
ขอสาบานณที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่นี้
และที่อยู่ในมือถือของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอสาบานว่าวันนี้ที่ข้าพเจ้ากดตัดสายโทรศัพท์
นายส่องศักดิ์ส่งแสงหรือนายเอ็ม
โทรหาข้าพเจ้าสายแรก
ข้าพเจ้าทำงานอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปัก
ที่ข้าพเจ้าทำงานอยู่เป็นเพราะข้าพเจ้าเลื่อนผิด
เพราะข้าพเจ้าใช้โทรศัพท์ของลูก
ข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจจะตัดสายทิ้งจริง
ถ้าหากข้าพเจ้าพูดโกหกหรือผิดคำสาบาน

ถ้ารอดขอให้ข้าพเจ้าเจ็บป่วยอย่างทุกข์ทรมาน
และขอให้ข้าพเจ้าพัดพรากจากเด็กหญิงปิ่น
ก็คือน้องวิอะค่ะน้องวิวัยสิบสองอะนะ

และขอให้ข้าพเจ้าต้องมีอันต้องติดคุกติดตาราง
ขอให้คำสาบานที่ออกจากคำพูดของข้าพเจ้าเป็นจริง

ถ้าหากข้าพเจ้าพูดโกหกหรือผิดคำสาบาน

ถ้าประติดประต่อเรื่องเองหรือคิดเชื่อมโยงเองคืออะไร
กดตัดสายมือถือที่เอ็มโทรเข้ามา
แล้วเอ็มไม่เชื่อจนบังคับให้เขียนกระดาษแผ่นนี้

คุณผู้ชมกรณีของนายเอ็มฆ่าโบกปูนลูก
แล้วก็เด็กชายอีกสี่คนยังไม่หมดนะ
เพราะว่าล่าสุดมีรายงานออกมาอีกนะครับ
ว่าเจษดาหรือว่าเมียของเอ็ม
คุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ตำรวจเนี่ยแจ้งความเอาผิดกับนางสาวเจษฎาได้อีก